ผู้ชายคนนี้บอกว่าไปเจอแฟนเก่า
เลิกกันยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะพี่อุ๋ย

กลายเป็นว่าอยู่ในสภาพที่เก็บของ

แล้วดูน่าสงสารมากเลย

เขาทำยังไงถ้าเจอแฟนเก่าอยู่ในสภาพแบบนี้
บางทีเข้าโถพูด พูดตอนมีวิดีโอที่แก ใช่เปล่าอันนี้อันนี้อันนี้แก
ของขายขายได้กี่บาท เก็บเผินๆแล้วขายได้ปะขายได้ไหมเนี่ยเอาเจ๊ถามขาย เก็บเผินๆน่ะ
นี่ค่ะนายบัญญัติรอดวินิตอายุสามสิบแปดปี

แล้วก็มีข้อความบอกว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอน
เธอคนนี้เคยเป็นแฟนของผม
แต่ตอนนี้เธอสติไม่ดีนะคะ

เมื่อก่อนผมเป็นเด็กมาจากบ้านนอกมาทำงานกรุงเทพ
ซื้อของกินมาให้ผมที่ทำงานทุกวัน

แฮชแท็กเรายังเป็นเพื่อนกันตลอดไป
คนชื่นชมค่ะไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
เนี่ยค่ะคือคนก็ไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า
บางคนเจอแฟนเก่าไม่กล้าทัก
ไม่อยากไปทักไม่อยากไปคุยด้วยไม่เป็นเพื่อนด้วยซ้ำ

เจอแฟนเก่าผู้หญิงคนนี้อยู่ในสภาพที่เป็นคนสติไม่ดี
เขาสงสารมากเขาไปช่วยนะ
คือให้เงินไปซื้อข้าวกินนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายบัญญัติชื่อเล่นชื่อตีค่ะ
คุณตีบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเก่าชื่อปาน

ตอนนั้นเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
ได้รู้จักกับป่านแล้วเป็นแฟนกัน
วัยรุ่นตัวเองก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัด
ไปยี่สิบปีกลับเข้ามาในกรุงเทพอีกครั้ง

พี่ชายเปิดร้านขายอะไหล่ยนต์อยู่ย่านอินธรรมระ
มาเจอป่านอีกครั้งจำได้เลยว่า
แฟนเก่าเคยคบกันไม่ใช่แฟนคนแรกนะคะแต่เป็นแฟนเก่าเคยคบกัน
ยี่สิบปีผ่านไปก็ยังจำได้แต่สิ่งที่เห็นก็คือโอ้โห
สงสารจับใจเลยแฟนเก่าอยู่ในสภาพใส่ชุดเก่า
คล้ายคนสติไม่ดีเก็บของเก่าขายควักเงินให้นะคะ
สองร้อยถามด้วยนะครับถามว่าจำได้ไหมเออ
แต่ป่านไม่ตอบอะไร คุณตีบอกว่าผมเชื่อว่าป่านจำผมได้
แต่ป่านไม่ตอบอะไร หลังจากนั้นค่ะก็เจอป่านบ่อย
ทุกครั้งที่ป่านออกมาเก็บของเก่าก็เจอ ล่าสุดก็ถ่ายคลิปลงติ๊กต็อก
ก็เลยทำให้คนในโซเชียลก็หันมาสนใจเยอะแต่คุณตีบอกว่าเออ
ผมก็ไม่คิดนะว่าคนจะให้ความสนใจกับคลิปของผมเยอะขนาดนี้
ไม่ใช่เป็นรักแรกหรือว่าอะไรนะเป็นฟิลแบบแฟนอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่แต่แต่เวลามันผ่านไปกี่ปีครับถึงได้มาเจอเมื่อ
มีเกือบยี่สิบพี่ที่ผมเจอนะมันมันใจหายพี่มันผมตกใจผม
ผมบอกไม่ถูกความรู้สึกตอนนั้นนะพี่เพราะคนทั้งคนนะพี่
มันมันมันมันมันเห็นแล้วผมผมตกใจพี่ ใช่ครับใจมันวิวมันหายมันแบบโอ้คน ไม่ไม่ไม่น่าเป็นอย่างนั้นพี่
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของน้ำใจจริงนะ ใช่ค่ะ
คือถ้าเห็นเขาแบบเออสบายดีก็อาจจะไม่ได้ทักแต่นี่
แต่นี่คุณตีเห็นว่าคืออย่างนี้เขาต้องทักแล้วนะฮะต้องช่วยเหลือแล้วนะครับ